สามีภรรยาคู่นี้ครับตัวสามีเนี่ยเป็นชาวเบลเยียม
ส่วนภรรยาเป็นคนไทยคือเคยเกิดเรื่องกับเพื่อนบ้าน

มีเรื่องกระทบกระทั่งกันถึงขั้นว่าฝั่งคนไทยที่เป็นคู่กรณีเนี่ย
ต่อยชกฝั่งตัวผู้ชายที่เป็นชาวเบลเยี่ยมซะน่วมเลย
สุดท้ายต้องไปร้องกับเพจสายไหมต้องรอดดูตอนที่เกิดเหตุครับ
ส้มเนี่ยนี่คือชาวเบลเยี่ยมครับแต่อายุเยอะแล้วนะ
แล้วอะแดนนี่อโดปมโนวาดครับ
เป็นชาวเบลเยี่ยมที่โดนคู่กรณีคนไทยนี่
แท้ๆนะแต่มีปัญหากันครับ คือ มีกระทบกระทั่งกันจากเรื่องรถเนี่ยไปเฉี่ยวกัน
แล้วฝั่งคู่กรณีก็เลยปรีเข้ามาทำร้ายครับคุณแดนนี่เนี่ยบาดเจ็บกระดูกซี่โครงหักสองซี่ดั้งจมูกหักใบหน้าเบ้าตามีรอยช้ำ
เสียค่ารักษาพยาบาลไปสี่หมื่นนะเกือบเกือบสี่หมื่นเลยต่อมาก็ไปเรียกค่าเสียหายกับทางคู่กรณีเป็นเงินสามแสนบาท
แต่ฝั่งคู่กรณีเนี่ยปฏิเสธครับบอกว่าถ้าต้องการเงินก็ไปฟ้องเอาสินี่
แล้วอีกฝ่ายยังขู่อีกว่าแล้วถ้าไม่ชดใช้ค่าเสียหายของเขาเนี่ยคุณผู้ชม
เขานี่แหละ เขานี่แหละจะทำให้ฝั่งคุณแดนนี่กับฝั่งภรรยาไม่ได้อยู่ชลบุรีอีกต่อไปครับ
แต่เรื่องราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นตั้งแต่สามสิบ
เกิดขึ้นมาเกือบครึ่งเดือนแต่เมื่อวานนี้ครับนี่ฮะ
ทางขวาเนี่ยคือคุณปานิสราธันนรีอายุห้าสิบปี
เป็นตัวภรรยาที่เป็นคนไทยส่วนคุณแดนนี่คุณแดนนี่ก็ให้ภรรยาเนี่ย
พามาเจอกับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
คุณปานิสราคนเป็นภรรยาเล่าให้ฟังว่า
กับสามีมาอยู่อยู่บ้านเนี่ย

คู่กรณีก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะ
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยเป็นวันเกิดหลานสาววัยเจ็ดขวบ
หลานขี่จักรยานไปเจอสุนัขไล่กัด
หลานก็เลยทิ้งจักรยานไว้กลางถนนแล้ววิ่งไปหลบที่รั้ว

เขาขับกระบะมาพอดีไปชนกับจักรยานของหลาน
แล้วฝั่งคู่กรณีก็คือฝั่งคนขับกระบะลงมาโวยวายโวยวาย

เข้าใจว่าหลานโดนรถชนนะ

เข้าใจไปว่าคุณ แดนนี่ไป ด่าเขา ด่า เขา นั่น

ทีนี้คู่กรณีคนไทยก็เลยเข้าไปทำร้าย

แต่พอคุณแดนนี่บาดเจ็บก็เรียกร้อง

ที่บอกว่าให้อยากได้ก็ไปฟ้องเอา
แล้วสุดท้ายก็มาข่มขู่ครอบครัวของ

เขาฟังไม่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ
แล้วไปคิดเอาเองว่าฝรั่งด่า

เขาทำร้ายแบบไม่บรรยังเลยใส่แฟนหนูแบบ
เขาก็ไม่มีใจแม่ตาเลย
เอาแต่ความโกรธใส่
เขาน่าจะใช้สมองคิดนิดนึงว่า
เหตุการณ์มันไม่น่าจะต้องทำร้ายกันถึงขนาดบาดเจ็บสาหัสแบบนี้

ไออยู่ไทยมากว่ายี่สิบปี

ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศบ้านเกิดของเขาที่เบลเยี่ยมเนี่ย
โอ้โหผู้ก่อเหตุต้องติดคุกทันทีแน่นอน
เบื้องต้นครับคุณเอกพบจะประสานตำรวจในพื้นที่
เพื่อขอความเป็นธรรมและช่วยเหลือดูแลคดีต่อไป
แต่ถ้าหากฝั่งคู่กรณีที่เป็นคนไทยที่เป็นผู้ชายอะ
อยากจะชี้แจงในมุมของเขา
ก็เรียนเชิญไทยรัฐทีวีนะครับ